นี้ ไปดูที่จังหวัดอุบลราช ธานี หน่อย ดูอย่าง คือประมาณยี่สิบ นาทีอะ
เขารวมตัวกัน พากันไป ดูเรื่องของศิลปะโบราณบนหินตามลำธาร กว่าเรา จะบรร
แล้วศิลปะที่เกิดขึ้นบนหินตามลำทานเนี่ยคืออะไรตามไปดูเลย
คุณดูนี่เห็นไหม เห็นชัดเลยอะเป็นภาพสลักบนหินนะคะ
คาดว่าน่าจะอยู่มานานหลายร้อยปีแล้วด้วย
จากการที่ไปสืบหาข้อมูลมานะนี่คือภาพสลักของพระนารายบรรทมสินนะคะ
เทพผู้ให้กำเนิดแห่งต้นน้ำลำโดมใหญ่แห่งบ้านแค่ด่อน
ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี นี่ค่ะ โอ้โห
แล้วภาพสลักนี้ถูกพบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพรานป่าห้าคน อืม
และตรงนี้ก็ยังเป็นจุดที่มีน้ำขังตลอดทั้งปีและมีปลาชุกชุมด้วย
จากลักษณะทางศิลปะโดยรวมเนี่ยนะคะสามารถกำหนดอายุของเรื่องราวทางแบบว่าศิลปะได้
ก็อยู่ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบห้าถึงพุทธศตวรรษ
ที่สิบหกค่ะ ถ้าหากเชื่อมโยงแนวคิดตามความเชื่อของภาพสลักเนี้ยก็คงจะพอคาดเดาได้นะว่าเป็นภาพที่สลักขึ้น
ในความเชื่อของศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกายที่นับถือพระศิวะเป็นพระผู้เป็นเจ้า ครับ

ซึ่งอาจจะทำให้เห็นว่าคนในสมัยนั้นเนี่ย
หรืออาจจะเป็นศาสนสถานอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่บริเวณนี้มาก่อนหรือเปล่า ครับ
แล้วก็ชาวตำบลโดมประดิษฐ์เนี่ยก็มีการจัดประเพณีขึ้นเขา
วงสวงพระนารายบันทมศิลป์ในช่วงเดือนสี่ตามปฏิทินจันทรคติด้วยนะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องลี้ลับซับซ้อนมาก
ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือใครมีความรู้เพิ่มเติมอย่างนี้คุณผู้ชม
ลองส่งข้อความมาบอกมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
คือแบบศิลปะแต่ละยุคสมัยมันมีความต่างกันถูกไหม
เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าศิลปะแบบนี้อยู่ในช่วงยุคสมัยไหน
อะไรประมาณนี้เนี่ยสวยงามมาก
แต่มันแปลกเพราะว่ามันอยู่ที่ทางอีสาน
ซึ่งเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นศิลปะแบบว่า
ลักษณะแบบนี้อยู่ทางอีสานเท่าไหร่